คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดน้องคายมีหนุ่มวัยสามสิบสี่ปีเป็นผู้รับเหมาปูกระเบื้องนะครับ
ได้ขับรถจะกลับบ้านนะครับระหว่างทางหักหลบรถที่ขับสวนมา
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนรถนั้นพังยับเยิน
ส่วนคนขับบาดเจ็บสาหัสติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีขาวอยู่ในสภาพพังยับเยิน

ส่วนคนขับคือนายประยงสุวรรณคำอายุ สามสิบสี่ ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และหลานชายอายุสิบหกปีที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บตามใบหน้า
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลน้องคายไปก่อนหน้านี้
ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นทางลูกรังหน้าบ้านหลังเกิดเหตุพบเสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้น
ประตูรั้วบ้านถูกชนพังเสียหาย สอบสวนเจ้าของบ้านทราบว่า
ขณะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเห็นรถเก๋งคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณไม่นานก็ได้ยินเสียงรถชนเสาไฟฟ้าดังสนั่น
ก่อนที่จะพุ่งตรงมาชนประตูแล้วหยุดอยู่หน้าบ้าน
ห่างจากจุดที่นั่งอยู่เพียงห้าสิบเมตรเท่านั้น
ขณะที่ภรรยาของนายประยงที่เดินทางมาดูจุดเกิดเหตุระบุว่า
สามีเป็นช่างรับเหมาปูกระเบื้องตามหมู่บ้านจัดสรร

แล้วไปติดต่องานในตัวจังหวัดโดยมีหลานชายนั่งมาด้วย
ก่อนเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนมา
และเป็นจังหวะเดียวกับที่มีรถปูนขับสวนเลนมา
จึงหักหลบกระทันหันทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น แกแบ่งเมางานมาแกเกษียณแบบว่า ครับแน่ล่ะ ไปตลาดลูกเด็กตีสามเมางานก่อสร้างอยู่ในหมู่บ้านอินเค ก็เลย มีคนมาบอกเลยมาเบิ่งนี่ล่ะ แกเจ็บหลายบ่ล่ะ ว่าได้ฟื้นนะ แต่ว่ายังห้องไอซียู กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัด
แกเต็มแล้วหรือ
จุดกลับรถ ถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าศรีราชา ในพื้นที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองคนเป็นนักท่องเที่ยวชายหญิงคู่
ชาวรัสเซีย เจ้าหน้าที่นำผู้บาดเจ็บทั้ง สาม คน ส่งโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า

พอมาถึงจุดเกิดเหตุพุ่งชนแท่งเบรีเออร์อย่างจัง
คาดว่าคนขับน่าจะไม่ชินเส้นทาง
ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนเสาตรงเกาะกลางถนนสุขุมวิท
ในพื้นที่บ้านหนองตะลิ่นตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่
ที่เกิดเหตุพบศพนายธรรมรสศรีเมืองอายุ ยี่สิบสอง ปี
และนายนัทพงศ์ฉัดนรงค์วัยเดียวกัน
เสียชีวิตอยู่ใกล้กับเสาไฟส่องสว่างและหลักลายเกาะกลางถนน
สภาพศพมีบาดแผลที่แขนและขา
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์อยู่ในสภาพพังยับเยิน
ตำรวจสพทุ่งเบนจาเจ้าของท้องที่รับผิดชอบคาดว่า
ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว

ปิดท้ายด้วยอุทาหรณ์หนูน้อยวัยเจ็ดขวบเล่นห่วงเหล็ก
แล้วเผลอยัดเข้ารูจมูกติดอยู่ด้านใน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบางปลาสร้อย

เด็กชายวัยเจ็ดขวบยืนร้องไห้ด้วยความตกใจกลัว

แล้วเผลอยัดห่วงเข้ารูจมูกติดอยู่ด้านใน

กู้ภัยไตรคุณธรรมเข้าช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายคนนี้เอาห่วงเจ้าปัญหามาจากไหน
โชคดีที่แพทย์สามารถใช้อุปกรณ์คีบห่วงเหล็กออกมาได้อย่างปลอดภัย